ก่อนจะบอกช่วงเช้าก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้มางานของเราสองคนนะคะ แล้วก็ อาจจะบอกว่า
ก็จะเชิญแต่คนสนิทเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมีคนถามว่าแบบตื่นเต้นไหมจ๋าก็บอกว่าไม่ตื่นเต้น
ปรากฏว่าเพื่อนก็ถามจะร้องไห้ไหมร้องไห้ไหมสาก็บอกไม่
ปรากฏว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยก็คือน้ำตาท่วมไปหมดเลยค่ะ

เลี้ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่างวันนี้จะเป็นคือเราจัดงานสองวันค่ะ วันวันนี้จะเป็นวันที่จัดให้กับญาติผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยทำงานด้วยเราเคารพ แล้วก็เป็นเพื่อนอาจจะเป็นมีรุ่นพี่มีอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นแบบโตกว่านิดนึง แล้วก็มีเพื่อนบางคนที่อาจจะสะดวกมาวันนี้ค่ะ

คืนไม่ได้นะ เขาอัด แล้วแบบมันลง YouTube ย้อนหลังด้วยนะคะ เออไม่คืนอยู่ แล้วดีดี
มีพยานเยอะแยะ โอเค อะไรที่ทำให้เลือกผู้ชายคนนี้เป็นสามี คือ ถ้าจากวันแรกเลยอะค่ะ
สามีความรู้สึกว่าคือคนคือคุณตุ๊อะเขามีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่าง

แต่วันที่สาวรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เขาสร้างความอบอุ่นให้กับเรา
เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ปกป้องเรา
แล้วก็เขานึกถึงจ๋าก่อนความสุขของเขาเองในหลาย ๆ เรื่อง
เหมือนอย่างบางอย่างคนก็อาจจะไม่ได้รู้เพราะมันเป็นแบบชีวิตประจำวันนะคะ
เขาก็จะเป็นคนที่ ทำเรื่อง จะไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่อะ
แล้วก็เขาจะไม่ทำให้จ๋าไม่สบายใจ
อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่แบบเราจะไม่สบายใจ

แล้วก็เป็นคนที่เขารับปากอะไรเขาทำ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
อันไหนที่ยังทำไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ไข

อะไรที่จะถ่ายอยากได้อยากทำให้คุณจ๋าเป็นคู่ชีวิตใช่ไหมฮะ
หนึ่งแรกเริ่มสุดๆเลยคือหนึ่งคุณจ๋าเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ
แล้วเขาก็ดูแลครอบครัวเขาเป็นอย่างดีเลยนะครับผม
ผมเห็นจุดนี้แล้วถ้าเกิดเขามาเป็นครอบครัวของเรา

เพราะฉะนั้นณจุดจุดนี้ผมก็เลยพยายามทำทุกอย่าง

แล้วก็หวังว่าเขาจะได้ดูแลผมอย่างที่เขาดูแลครอบครัวของเขาเช่นกันนะครับผม

มีคำมั่นสัญญาอะไรให้กันไหมคะ สั้นๆ
เลยครับผมจะดูแลเขาเป็นอย่างดีไปตราบชั่วชีวิตของผมเลยครับ
ก็ จ๋าไม่เคยคิดถึงเรื่องคำมั่นสัญญาเลยอะ แต่ว่า

ถ้าเกิดคิดว่าจะรักเราก็จะรักให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ

แผนเรื่องทายาทไว้บ้างหรือยังคะว่าจะเมื่อไหร่ยังไง อยากมีไหมคะ อะอันนี้ตอบ อันนี้ให้ให้คุณปุ๊กตอบแล้วกัน
ยังคิดคิดกันอยู่ครับผม
สภาพสภาพปัจจุบันนี้

คืออย่างเมื่อกี้ก็มีคนอวยพรเยอะมากเลย

ตอนนี้จ๋ากับตุ๊กก็คือ
ยังไม่ได้สรุปว่าจะมีเลย
หรือว่ายังไงยังไม่มีอะไรที่แบบแน่นอน

เรารู้สึกว่าโอเคมันใช่จังหวะก็

การทำการกตัญญูเหรอคะมีไหมเอ่ย อื

ตอนนี้ทบต้นทบดอกทบไปแบบหลายทริปมากเลย
มีอะไรยังไงบ้าง
คืออย่างตอนนี้มันเดินทางลำบากค่ะ
เนื่องจากหลายๆอย่างอย่างที่เราทราบกันนะคะ
เราก็เลยคิดว่าทริปไหนที่เราเคยคิดกันว่าเอออยากจะไปเนี่ย
จ๋าก็จะทบรวบยอดไว้ให้ช่วงสถานการณ์มันดีขึ้น
ก็ให้เขาเก็บสตางค์รอไปก่อน

ขออนุญาตเรื่องสินสอดทองหมั้น อืมครับ อ่า

ก็คุณตุ๊กก็มีสินสอดทองมั่นให้กับทางครอบครัวนะคะ
เป็นจำนวนที่เรียกว่าเหมาะสม
แล้วก็หนึ่งอย่างที่เขาเคยสัญญาไว้ว่าอยากจะทำให้ก็คือ

นะคะ คุณตุ๊กก็เลยให้สินสอดเป็นบ้านหลังหนึ่งค่ะ

ก็เรียบร้อยให้คุณแม่เก็บโฉนดไว้เรียบร้อยแล้ว

หอค่ะ ประมาณอะไรนะคะ อันนี้อะค่ะ หมายถึงให้ให้ อ๋อ สามกะรัตค่ะ อันนี้เอ่อเพื่อนช่วยดู ช่วยเลือกช่วยคัดทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ เพราะว่าคุณตูอาจจะแบบไม่ไม่ถนัดเรื่องแหวน แต่ก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนเยอะมาก แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบเป็นแหวนที่จ๋าชอบแบบสไตล์นี้ชอบแบบนี้
ยังค่ะ อันนี้เป็นพิธีก่อน แล้วเดี๋ยวดูฤกษ์ค่ะ นิชาจะตก

น่าจะค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเราไม่มีรูปคู่ลงไอจีเลยพอเป็นสามีภรรยาแล้วจะ เริ่ม ลงไหมคะ ลงรูป คู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเริ่มลงไหมคะโมเมนต์น่ารักน่ารัก
คืออย่างนี้จ๋าในก่อนหน้านี้ที่จ๋าเคยบอกไปว่า
ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่า
คือจ๋าไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดเรื่องราวความสัมพันธ์อยู่แล้ว
คราวนี้คือเราลงตามธรรมชาติที่เราอยากจะลง
อย่างทุกวันนี้มันก็มีลงอยู่บ้างนะคะ

แต่ว่าอย่างอย่างเราไม่ได้รู้สึกว่า
เปิดตัวต้องลงรูปหรือไม่ลงรูป

ก็จะลงมากขึ้นไหมคะ
มีรูปที่สวยถ้าเขาถ่ายแล้วโอเค
แต่อย่างของผมผมผมลงเป็นประจำอยู่แล้วครับ
เพียงแต่ไม่ได้เปิดเป็นเอ่อ public ไว้แค่นั้นเอง
ทำค่ะทำงานเป็นคนชอบทำงานค่ะ ค่ะ สิ่งที่ทำให้ไว้ใจในผู้ชายมากที่สุดคืออะไรถึงจะตัดสินใจมาเออเป็นคนนี้แหละที่จะมาอยู่กับเราตลอด คือ จ๋าไม่ชอบคนโกหกจ๋า

มีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเกิดแบบ บอกความจริงแล้วแบบ
มาแก้ปัญหากันมันโอเคกว่าการที่บอกเรา

จ๋าเจอคนพูดไม่จริงหลายครั้งเหมือนกันแต่

ทำอะไรเขานึกถึงความสบายใจแล้วก็ความสุขของเรา

เราก็แล้วถ้าไม่ให้ไปเราจะยังไง อย่าเอาเรื่องจริงมาแฉสิ
คือเขาเขาไม่ปิดบังไม่ปกปิดอะไรเลยแล้วก็
เป็นคนที่แบบจ๋ารู้สึกสบายใจอะค่ะ
อือเหมือนอยากตอบ Did.

สั้นเลยเราเราผ่านจุดจุดที่จุดที่ ไม่ค่อยดีมาด้วยกันแล้วนะครับ
แล้วเราผ่านผ่านจุดนั้นมาได้แล้วเนี่ยตอน

ซึ่งกันและกันนะเราก็บอกกันและกันว่า
เราจะต้องไปให้ได้เพื่อที่เราจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้
แล้ววันนี้เราก็มีอนาคตที่ดีแล้ว
คือตั้งแต่จ๋าว่าอย่างนี้ค่ะคือทุกครั้งในความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรที่ไม่จริงจัง
คราวนี้พอมันถึงจุดหนึ่งที่ที่เราคุยกันอย่างแบบจริงจังมากๆ
แล้วก็มันมีแค่เรื่องของคนสองคนละ
ก็ต้องคุยกันแล้วว่าเรามองถึงขั้นไหนค่ะ
ซึ่งเขาก็ชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าเขามองถึงขั้นมีอนาคตร่วมกัน
เราก็เลยลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันเรามีปัญหาเรื่องอะไรอีกไหม
เข้ากันได้หรือเปล่าทัศนคติเป็นยังไงค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยปรับกันมาเรื่อยค่ะ
คือตอนแรกเลยอะยอมรับว่ากังวลรอบแรกครั้งแรกๆเลยคือกังวล
หลังจากนั้นคือเขาก็เหมือนแสดงให้เห็นว่าเขาจริงใจเขาจริงจัง
แล้วเขาก็เต็มที่กับเราแล้วไม่ใช่แค่กับจ๋า
เขาก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่จ๋าเหมือนกับที่เขาดูแลจ๋าด้วย
ก็อวยพรกัน ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองกันทุกคน
คือตอนนี้คิดว่าถ้าถ้าได้ตามพรนั้นจริงๆน่าจะมีสักสองทีมฟุตบอล
เพราะว่าแต่ละคนก็ให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง กันหมดเลยค่ะ เออ ในในวันสำคัญนี้อยากบอกอะไรกันและกันบ้าง รักนะและจะดูแลตลอดไปจ้า
ก็ ขอบคุณที่ รับผิดชอบคำพูดทุกคำที่เคยพูด
แล้วก็ อดทนกับอะไรหลายๆ
แล้วก็แสดงความพยายามให้เห็นโชว์ความจริงใจให้เห็น
แล้ว ทำให้รู้สึกว่า บ้านมันเป็นคนได้
เขาบอกเมื่อกี้พูดแล้ว

ชั่วชีวิตเลย
ชุดนี้เป็นชุดจากปฏิญญานะคะ
คุณกีตาร์มาด้วยวันนี้มาช่วยดูแลตลอดเลย
คือตอนแรกเลยอะค่ะ
ต่างๆ แล้วจ๋าก็รู้สึกว่า
ถ้าจะเป็นถ้าจะมีชุดที่เราใส่ในงานแต่งงาน
เราอยากได้ชุดที่มันเป็นตัวเรา
เราก็รู้สึกไปนึกถึงปฏิญญาว่า
เออเราชอบการออกแบบของเขา
แต่เขาไม่ทำชุดแต่งงาน
เพราะว่าปกติจ๋าก็เคยใส่ชุดของปฏิญญาอยู่
แต่ก็ไปดูเอ๊ะยังไม่มีเนาะ
จ๋าก็เลยลองดู
ส่งข้อความไปหาเขาบอกว่า
จ๋าอยากจะให้ตัดชุดแต่งงานให้จะเป็นไปได้ไหม
คุณกีตาร์ก็น่ารักมากบอกว่า

แล้วหลังจากนั้นก็ work มาด้วยกัน
คือเราเล่าในสิ่งที่เราต้องการ
แล้วคุณกีต้าก็ทำแบบทุกอย่าง
ซึ่งจ๋าจะบอกคุณกีตาร์ว่าขอบคุณมากๆ คือทั้ง
คุณกีต้าร์เองทั้งทีมคุณกีตาร์เขาเครียดกว่าจ๋าเยอะเลยค่ะ เขาแบบ
เครียดกับเรื่องแบบ detail ต่างๆ มากกว่าเจ้าสาว
แต่ว่าวันเนี้ยจ๋าคิดว่าคือคุณกิตตาน่าจะ happy แหละ
เพราะว่าทุกคนที่ดูเขาก็บอกว่าสวยมาก
แล้วก็มันมาได้แบบสองลุคเลย

ตอนที่เราเดินมาคือเขาคิด detail มาตลอดเลยว่า
ถ้าเกิดตอนเดินแล้วเป็นสายสุ่มมันจะสวยมาก
คราวนี้พอเราลงจากพิธีมาแล้วอะค่ะ
เป็นที่เราออกมาอย่างเงี้ยมาถ่ายรูป
จ๋าก็แฮปปี้กับชุดมาก